เอาไปดูเรื่องราวของโจวัยสิบเจ็ดปีด้าน
คุณผู้ชมครับไปบังเอิญบังเอิญไปเจอคู่อริเก่า
แต่ตัวหนุ่มคนนี้มาคนเดียวแต่อดีตฝั่งนั้นมาเป็น
สิบสุดท้ายเกิดเป็นภาพนี้เกิดขึ้นนี่ฮะ
ตะลุมบอลกันต่อยกันตีกันยับแบบนี้เลย
ทั้งมีดทั้งสนับมือสุดท้ายเนี่ยเชื่อไหมเย็บห้าสิบกว่าเข็ม
เขามาสิบตัวเองหนึ่งไง รุมสกรรมเลยอะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้แล้วลงไว้ในติ๊กต๊อกเนี่ย
ชายหนึ่งคนเจอวัยรุ่นสิบกว่าคนรุมสกรรมแบบนี้

อันนี้คือแพรมริมน้ำริมเขื่อนรัชประชาพัฒนาราชบุรีครับ
อยู่ห่างจากสพเมืองของราชบุรีเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้น
นักข่าวก็ไปคุยกันกับน้องวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปี

บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาสามทุ่ม
คือตัวเขาไปนั่งเล่นตรงนี้มันเป็นแบบคล้ายแบบที่นั่งเล่นเนอะ
แต่ตอนที่เจอกันไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะแล้วก็ไม่คิดว่าฝ่ายนั้นพอเห็นหน้าเขาจะไปโทรตาม
เพื่อนมาเป็นสิบอาวุธครบมือและตามมาไล่ทำร้ายเขาอะนะทำร้ายตัวเขากับเพื่อนเพื่อนหนีทันแต่ตัวเขาหนีไม่ทันฝั่งนั้นเอาสนับมือเอามีดฟัน
ต่อยต่อยต่อยฟันจนแตกจนต้องเย็บแบบเนี้ยโชคดีนะอยู่ใกล้โรงพัก
ก็เลยวิ่งหนีไปที่โรงพักให้ตำรวจออกมาช่วยทำให้กลุ่มนั้นหลบหนีไป
สุดท้ายคนเจ็บกระเตงตัวเองไปหาหมอคุณผู้ชมเย็บเนี่ยหลายจุดห้าสิบกว่าเข็ม
ทำแผลเสร็จปุ๊บนะฮะก็หอบร่างตัวเองไปหาตำรวจแจ้งความที่โรงพยาบาลนะฮะ
เพื่อติดตามคนก่อเหตุแจ้งความที่โรงพักติดตามผู้ก่อเหตุ
ส่วนสาเหตุที่โดนรุมคือ อันนี้เรื่องเก่าสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วผมเนี่ยเคยมีเรื่องไปชกต่อยกันกับเพื่อนในกลุ่มนั้น
แต่เคลียร์จบไปแล้วเพราะมันสองปีแล้วแล้วไม่คิดว่าพอเจอกันจะมีการโทรตามอลิ
โทรตามเพื่อนมามาลุมทำร้ายอีกอะไรแบบนี้นะฮะตอนนี้ตำรวจเองบอกว่าหลังจากที่
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทราบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วเดี๋ยวจะมีการนำตัวมาสอบปากคำนะฮะ
และทั้งหมดเนี่ยยังคงเป็นวัยรุ่นอายุต่ำกว่าสิบแปดทั้งหมดเลยเนี่ยกล้องจับภาพไว้ได้
เดี๋ยวจะสอบประคำพร้อมกับสหวิชาชีพทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย
ที่ผ่านมาสพเมืองราชบุรีได้จัดชุดสายตรวจขับรถไปกวดขันทุกชั่วโมง
แต่หลังเกิดเรื่องเนี่ยเดี๋ยวต้องกำชับเพิ่มความถี่ทุกชั่วโมงอาจจะอาจจะห่างเกินไป
อาจจะต้องเป็นทุกครึ่งชั่วโมงแทนโดยเฉพาะจุดล่อแหลมโดยเฉพาะไอ้ตรงริมเขื่อนที่เป็นแพร่เนี่ย
เพราะว่าวัยรุ่นชอบไปรวมตัวกันวันจะเกิดเหตุร้ายขึ้นมาอีกนะครับ
มีเรื่องกันไปจบไปตั้งหลายปีแต่มาสางแค้นคิดบัญชีภายหลัง